ส่วนที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ผู้ต้องหาที่ฆ่าน้องบ๊อบบี้วัยเจ็ดขวบเนี่ย
ตำรวจจับตัวได้แล้วหลังย้อนกลับไปกินข้าวที่บ้านของตัวเองกลางดึก
หลังตำรวจจับได้พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จังหวะที่กำลังทำแผนอยู่นั้นพ่อของน้องโกรธแค้นที่เห็นผู้ต้องหา
สะบัดมือเจ้าหน้าที่ปลีเข้าไปจะรุมทำร้ายจังหวะนั้นชาวบ้านตามเข้าไป
จะถูกรุมประชาทัณฑ์เลยนะคะไปดูเหตุการณ์บางช่วงบางตอนตอนนี้กันค่ะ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

ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพพาไปที่จุดที่น้องบอบบี้เดินมาที่เถียงนา
แล้วก็พาไปชี้จุดที่ใช้ท่อนฟืนและจอบ
ซึ่งอยู่ใต้เถียงนาเป็นอาวุธทำร้ายน้อง
จากนั้นพาไปชี้จุดสุดท้ายค่ะที่บริเวณดงกล้วย
ที่นายสินชัยเนี่ยทำร้ายน้องจนเสียชีวิตแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้
ขณะเจ้าหน้าที่คุมตัวออกมาเพื่อจะขึ้นรถตู้กลับเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามนายสินชัย
สอบถามว่าอยากจะขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตไหม

นายสินชัยบอกเพียงว่าอยากขอโทษครอบครัวของน้องบ๊อบบี้ด้วย
กระทั่งพ่อของน้องบ๊อบบี้สลัดมือเจ้าหน้าที่หลุด
และชาวบ้านก็กรูกันเข้าไปจะรุมประชาธรรมผู้ต้องหาด้วยความโกรธแค้น
นี่ดูอาการของคุณพ่อดิ
ดูสายตาของท่านนะดูมืออย่างที่คุณน้องอุ๋ยบอกกำแน่นสองมือเลยนะ
ไม่ไหวแล้วจังหวะนี้เข้าใจจริงนะคะ
ความรู้สึกของผู้ที่สูญเสียแล้วน้องยังเล็กมาก
เจ้าหน้าที่ก็ปล่อยไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าเกิดคุณพ่อไปทำร้ายผู้ต้องหา

มันก็จะเพิ่มความยุ่งยากในการทำคดีมากขึ้น

นะขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับนายสุพลเนี่ยซึ่งเป็นพี่ชายของผู้ต้องหาเองก็
เขาก็เสียใจนะเขาก็ร้องไห้แหละครับไม่คิดว่าน้องชายเขาจะเป็นคนทำเพราะอะไร
บ้านก็อยู่ใกล้กันวันที่เกิดเหตุคือสิบหกมกราคม
คือน้องชายเขาเนี่ยเขาบอกว่า ผู้ต้องหาคือน้องชายเนี่ยก็ดูแลน้องอีกคนที่พิการอยู่ที่บ้าน
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านน้องบอบบี้เพียงห้าสิบเมตรเท่านั้นหมายความว่านี่คือเพื่อนบ้านกันนะ
แล้วพอรู้ข่าวว่าบอบบี้หายตัวไปก็ยังออกไปช่วยตามหากันอยู่เลย ค่ะ
แต่หลังพบศพในวันที่สิบแปดมกราคมตำรวจเรียกน้องชายไปสอบปากคำแต่น้องชายหายตัวไปแล้ว นะฮะ
จนกระทั่งกลางดึกของยี่สิบสองมกราคมน้องชายย้อนกลับไปกินข้าวที่บ้าน
แล้วก็ไปนั่งกอดน้องชายที่พิการเนี่ยในมุ้งนะฮะสุดท้ายตัวเขาเองเนี่ยก็เลยต้องพาน้องชายที่เป็นคนทำเนี่ยนะฮะ
นำไปส่งให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่มได้ในที่สุด

พี่ชายนี่จะขาดใจนะ ใช่เครียดมากแล้วนะ
คุณผู้ชมคงสงสัยว่าจะไปทำเด็กทำไมอายุเจ็ดขวบ
ผู้ต้องหาจะไปทำร้ายเด็กถึงขั้นกับตายทำไม ไอ้คนทำมันบ้าหรือเปล่า ครับ

ต้องหาเองก็ยอมรับลูกชายเนี่ยเคยมีอาการทางประสาทเมื่อสิบปีก่อน
แต่แม่เนี่ยเคยนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว
แต่ช่วงสิบปีหลังมาเนี่ยไม่ได้ไปรักษาแล้ว
เพราะด้วยระยะทางจากบ้านไปโรงพยาบาลมันไกล
ครอบครัวเองก็ยากจนอันนี้ก็เข้าใจ
คิดไม่ถึงว่าลูกชายจะก่อเหตุมา
เพราะลูกชายไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน
สงสารแม่เหมือนกันใครจะคิดว่าลูกชายจะไปฆ่าคนตายนะครับ
สิ่งที่มันน่าสนใจที่มันทำให้เจอคืออะไร
แล้วมันเป็นเศษรถของเล่นซึ่งมันไปตรงกัน
กับรถของเล่นที่อยู่ในบ้านผู้ต้องหานั่นแหละ

ไปถึงตัวของในคนที่ก่อเหตุได้
ธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองก็บอกว่า อ่า
สอบประคำด้วยตัวเองร่วมกับทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
จนทราบว่านายคนนี้เป็นคนทำแหละนะครับ ค่ะทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูกันต่อว่าวันนั้นนี่เกิดอะไรขึ้น
จากการสอบสวนแล้วก็รับสารภาพของผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ แล้วก็สารภาพแบบนี้บอกว่า
ช่วงเย็นวันที่ สิบหก มกราคมเนี่ยนายสินชัยเนี่ยนะคะมีการชวนน้องบ๊อบบี้เนี่ย เดินลัดเลาะทุ่งนาไปยิงนกที่บริเวณจุดพบศพ
แต่ว่าระหว่างนั้นน้องบ๊อบบี้ยิงหนังสติ๊กพลาดมาถูกหน้าอกมาถูกที่อกของนายสินชัย
ก็เลยทำให้โกรธ ประกอบกับนายสินชัยมีเรื่องไม่พอใจน้องบ๊อบบี้มานานแล้ว
อ้างว่าน้องชอบเข้าไปเล่นที่บ้านไปรื้อของเล่นและข้าวของต่างๆภายในบ้าน
ก็เลยออกอุบายอะค่ะให้น้องบ๊อบบี้ยืนรอที่ดงกล้วยแล้วตัวเขาก็เดินไปหยิบท่อนฟืนที่อยู่ใต้เถียงนา
แล้วก็ย่องเข้ามาใช้ท่อนเฟิร์นตีเข้าไปที่หลังและตามร่างกายของน้องบ๊อบบี้ถึงเจ็ดครั้ง อ๋อ
จนน้องล้มลงไปนะคะล้มขาไปเกี่ยวกับต้นกล้วยก็เลยเอาจอบที่เถียงนามาตัดต้นกล้วยทิ้ง
น้องจึงล้มลงไปทั้งตัว ซึ่งผู้ต้องหาอ้างว่าขณะนั้นน้องบ๊อบบี้ยังไม่เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ใช้มือจับที่ด้ามจอบ นายสินชัยจึงตัดสินใจวิ่งหนีเข้าไปในหมู่บ้าน อืม
ที่บอกว่ายังไม่เสียชีวิตเพราะว่าเขาบอกว่าตอนที่ตีไปแล้วน้องเอามือของน้องไปจับด้ามจอบ
ใช่ ใช่ ก็เลยคิดว่าน้องยังไม่ตาย แต่ว่าขาน้องก็เหมือนว่าโดนตีแล้วกระแทกไปโดนกับไปพันกับต้น ต้นกล้วย ก็เลย ต้นกล้วย ใช่

ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะตำรวจก็เนี่ยแหละค่ะ นะครับ
นำตัวไปสอบสวนที่โรงพักสภ.เวียงเชียงรุ้งเนี่ยนะคะแล้วก็แจ้งข้อหากับนายสินชัยฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานำตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียด
แล้วก็ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียงราย
ส่วนผลการชนสูตรเบื้องต้นพบว่าน้องบ๊อบบี้ตับแตกนะคะ
โอ้ ตีขนาดไหนตับถึงแตกเนี่ยต้องแรงขนาดไหนเนี่ย
ซึ่งเกิดจากการคนร้ายใช้ท่อนไม้นี่แหละ

รวมถึงกองพิสูจน์หลักฐานภาคห้าลำปางด้วย

ท่อนนี้นะคะแล้วน้องแค่เจ็ดขวบนะ
ตีครั้งเดียวก็โอ้แย่แล้วอะ

การระงับควบคุมอารมณ์นะครับมีปัญหาเนี่ยฮะ